คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้เห็นเรื่องนี้ในโลกออนไลน์หรือยังคะ
โอ้โหเรื่องนี้ถูกพูดถึงเยอะมากเพราะว่าเพิ่งออกรางวัล
สลากินแบ่งรัฐบาลไปเมื่อวานนี้ด้วยนะคะเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ

เขาก็โพสต์ภาพแชร์ภาพบอกเสียดายจังเลยเนอะ
เสียดายวัดนี้น่าจะมีคนมาบูรณะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งก็แชร์ภาพนี้ต่อ

แล้วก็บอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง

จะหาคนถางย่า

คุณผู้ชม คนเลยแชร์ต่อกันเยอะเลยพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะคือคนที่แชร์คนแรก

เขาไปเดินป่าที่ชุมพรเขาไปเจอวัดร้าง
ชื่อว่าวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม

เจดีวัดเขาเจดี
ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เสียดายจังเลย
ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างเอาไว้

แล้วบอกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะบูรณะจะหาคนถางย่า

ออกรางวัลแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจริง

แล้วคนก็บอกว่าโอ้โหนี่คือความศักดิ์สิทธิ์

อยากจะรอดูการบูรณะเจดีราง

ทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะ

ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

เตรียมจะเข้าไปถางย่าและบุรณวัดนี้แน่นอน

นี่ค่ะคือวันนี้นักข่าวของเราก็ขออนุญาตไปที่วัดร้างตรงนี้
ไม่ได้จะไปท้าทายอะไรคืออยากจะไปดู

นี้อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองชุมพรนะคะ

วัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนารามค่ะ
เถาวันขึ้นรกเต็มเลยพี่อุ๋ย

นี่สร้างสร้างพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
พื้นที่เยอะเลยนะคะคือพื้นที่โดยรวมเนี่ยประมาณเก้าสิบสามไร่
แต่สิ่งปลูกสร้างอยู่บนพื้นที่ประมาณสิบไร่
ประตูเจดีก็อย่างที่เห็นนะคะว่าสร้างปีพศ
ด้านในก็มีช่องเก็บพระแก้วมรกฏสีเขียวหยก
ขนาดหน้าตักหกนิ้วหกองค์นะคะ

และวัตถุมงคลเยอะมาก

แล้วปล่อยทิ้งไว้หลายคนบอกเสียดายจังเลย

สมศักดิ์บอกว่าบ้านอยู่เชิงเขาตรงนี้แหละ

พอเห็นเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์

แม่เคยบวชชีอยู่ที่วัดนี้

วัดถูกปล่อยให้รกร้างแบบนี้ค่ะ ผมบ้านอยู่ตรงนี้
แม่ก็อยู่ที่นี่ โทรโทรไปเมื่อคืนบอกว่าแม่มีมีเจดีย์อยู่ที่วัดพระใหญ่ไหม เออใช่ใช่ใช่แม่เคยไปบวชอยู่กับพ่อหลวงแมน แม่บอกเมื่อคืนแล้วก็มานี่ แม่อยู่วัด เออ อืม ในสม

ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
หรือใช้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาก็ดีนะ

ตรงนั้นก็มีแหล่งชุมชนอยู่ด้วยนะคะ อุ้ยแต่ของเก่าๆเยอะมากครับ
ทิ้งเอาไว้เนี่ยค่ะ เสียดายมากเลยอะล่าสุดนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนายกโต้งคุณนพพรอุสิตนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เตรียมจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เดี๋ยวจะสนับ เสียดายน่าเสียดาย
สนุนในการพัฒนาวัดร้างแห่งนี้ค่ะ อ่าก็ต้องประสานทางสำนักพุทธท่านด้วยอะ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบูรณะให้ถูกต้อง